ทุกวันนี้ข่าวคนคลุมคลั่งนี่มีทุกวันนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ราชบุรีนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งอารวาสคลุมคลั่งไปก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อ
ทุบกระจกเขาเอาสินค้าเขาเครื่องทิ้งนะครับ

และที่สำคัญคือคือไปแบบแก้ผ้าเลย
แก้ผ้าเลยฮะเห็นหมดเลยฮะ ค่ะ

นะนี่แก้ผ้าหมดเลยนะฮะ

นี่เป็นร้านดอกไม้นะครับร้านขายดอกไม้
แต่ก่อนหน้านี้ไปก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อมาก่อนแล้วนะครับ
ดูสติสตางค์ก็พูดจ๋าไม่รู้เรื่องนะครับ
แล้วก็เอาข้าวของเข้ามาเครื่องทิ้งแตกระจายไปหมดนะฮะ ก็จับมัดมือไขว้หลังนะครับ
แล้วก็คุมตัวไปโรงพักเอาไปสงบสติอารมณ์ห้าทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
จุดที่จับได้เนี่ยเป็นร้านขายดอกไม้นะครับ แล้วก่อนหน้านี้เพิ่งไปก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อใกล้ใกล้
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ผู้ชายคนนี้เดินแก้ผ้าเนี่ยเริ่มต้นมาที่ร้านสะดวกซื้อตรงนี้ก่อนนะครับ
มาในร้านแก้ผ้ามาเลยนะ ลูกค้าพนักงานเขาก็แตกตื่นตกใจกัน
จากนั้นพ่อของผู้ชายคนนี้มาตามตัวลูกชายพาตัวลูกชายกลับบ้าน
คิดว่าจะจบผ่านไปสิบนาทีผู้ชายคนนี้กลับมาอีกแก้ผ้าเหมือนเดิม
เข้าร้านสะดวกซื้อรอบนี้หนักฮะทำลายข้าวของของเขา
หยิบสินค้าของเขาเอามาเครื่องทิ้งหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วไปยืนปัสสาวะอยู่หน้าร้านอีกพนักงานของร้านเขาก็โทรแจ้งตำรวจนะครับ
แต่ก่อนตำรวจจะมาถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้ไปต่อนะฮะไปร้านดอกไม้แถวนั้น
แล้วก็ไปอลวาดอยู่ที่ร้านขายดอกไม้ เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเราพูดอะไรเขาไม่รู้เรื่องเลยเขาก็อารวาสอย่างเดียว แล้วเราเคยเห็นเขามาที่นี่ใช่คน